ฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่การแข่งขันนะครับเป็นชนิดกีฬาแรกในช่วงวันอย่างไม่เป็นทางการ
แล้วก็สามารถที่จะประเดิมการแข่งขันด้วยการเก็บชัยชนะได้นะครับ
ทั้งประเภททีมหญิงแล้วก็ประเภททีมชายก็คงต้องให้กำลังใจกันต่อไปแหละครับ
โดยทีมชายช่วงต้นเกมนะครับถูกนำไปก่อนสามต่อหนึ่งแต่ว่าพลิกแซงครับ
กลับมาชนะสุดมาเลยนะครับชนะขาดเลยสิบสามต่อหกครับประเดิมชัยชนะนัดแรก
ต่อไปจะพบกับฟิลิปปินส์ครับเจ้าภาพแข่งขันวันนี้เหมือนกันนะครับในเวลาบ่ายสามตามเวลาไทย
นัดต่อไปจะเจอกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพแข่งขันในเวลาบ่ายโมงตามเวลาไทยครับ
ซึ่งคุณสิรินันบุญบุตรนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นนักกีฬานะครับดาวยิงตัวเก่งเนี่ย
มีข่าวไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าบาดเจ็บที่มือซ้ายในพีเด็ดที่สาม
ซึ่งผลการเอ็กซาเรย์ปรากฏว่ากระดูกนิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางเนี่ยแตกนะครับ
สิทธิ์ในการลงเล่นช่วงที่เหลือครับของซีเกมครั้งนี้แล้ว
และอาจจะพลาดในศึกฟอร์บอลชิงแชมป์โลกที่สวิสเตอร์แลนด์ด้วยนะครับ
วันที่เจ็ดถึงสิบห้าธันวาคมนี้

ก็นอกเหนือจากการแข่งขันของทีมไทยวันนี้แล้ว

ลิปปินส์เจ้าภาพออกตัวได้ไม่ดีนักครับ
ต้องไล่ตีเสมอกัมพูชาหนึ่งหนึ่ง
โดยได้ประตูคืนในช่วงทดเจ็บ
ก่อนจะหมดเวลาไม่ถึงสองนาทีนะครับ

เราก็มีภาพคู่นี้มาแต่ว่าน่าเสียดายนะครับ
ในคู่ของเวียดนามเนี่ยเราไม่มีภาพมาฝากกันนะครับ

ทั้งสี่ทีมหลังจากมาเลเซียรองแชมป์เก่า
เสมอเมียนมาอีกหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ

เวียดนามเนี่ยก็เอาชนะบลูไนไปได้ไม่ยากนะครับ